ทะเลาะกันหน่อยค่ะคราวนี้ทะเลาะกันเรื่องจุดยืนคุณ
มีจุดยืนหรือเปล่ามีจุดยืนหรือเปล่ามีจุดยืนที่ว่าคือจุดยืนรับบาท
ดิฉัน พูดแบบนี้หมายถึงพระทะเลาะกัน ค่ะคุณผู้ชมอ๋อ โอ้โ ฮ
แล้วเหตุการณ์นี้เลือดตกยางออกเพราะอะไรรู้ไหม

แล้วพระที่อายุเยอะหูยแผลน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคิดดูสิเย็บสิบสามเข็ม
ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะว่ามันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คุณหลวงตาเนี่ยหน้าแตกฮะหน้าที่แตกหมายถึงตรงหน้าผากเนี่ยแผลใหญ่เลยนะ
ตาปิดเลยแล้วดูศีรษะของหลวงตาสิหัวแตกด้วย
เลือดอาบหน้าแบบนี้หลวงตาในอายุแปด

ได้รับบาดเจ็บแล้วรอปภเห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปอันนี้ไว้คุณผู้ชม
หลวงตามาขอความช่วยเหลือจากรอปภแหละ
บอกว่าโดนพระที่มาจากวัดเดียวกันเอาก้อนหินทุบหัว
เพราะว่าทะเลาะกันไงเรื่องจุดยืนที่ดิฉันว่าคือจุดยืนรับบาท
แล้วรอปภเห็นหลวงตาเลือดอาบแบบนี้รอปภก็ตกใจนะ
ถ่ายคลิปไว้แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยเลยนำตัวหลวงตาเนี่ยส่งโรงพยาบาล
คุณหมอเย็บไปสิบสามเข็มคุณสืบสกุล
แผลเปิดด้วยคุณ
ใช่ค่ะแล้วเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเลยอะ
พระออกเดินบินทบาทออกรับบาทแบบนี้ตีห้ากว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงหน้าตลาดบางใหญ่ที่นนทบุรี
หลวงตาเนี่ยบอกว่าพระที่ทำร้ายอัตมาเนี่ย
ก็เหมือนกับแบบว่าออกมายืนรับบาทตรงหน้าตลาดเหมือนกันแหละ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตนไม่มีบาทควรไปยืนฝั่งตรงข้ามตลาดแทน
คือพระรูปหนุ่มกว่าก็มาถามหลวงตาอ้าวมารับบินทบาทเหรอ
ไปฝั่งนู้นอย่ามาเหมือนจุดยืนที่เดียวกันไม่ได้
ใช่ค่ะแล้วพระรูปที่ทำร้ายหลวงตาเนี่ยนะก็อายุหกสิบปี
ทีนี้พอรู้เหตุการณ์แบบนี้นะนักข่าวของเราค่ะ
วันนี้ไปที่ตลาดบางใหญ่ไปถามแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมู
ตรงจุดที่พระยืนรับบาทตรงนั้นแหละเพราะว่าเราก็อยากรู้รายละเอียดไง
แม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูเนี่ยเห็นเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง
แม่ค้าบอกว่าอุ๊ยฉันเห็นพระมาประจำเลย
บางทีก็ยืนสองรูปบางทีก็ยืนแยกกันแต่ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะ
ทีนี้ไปถามรอปภตลาดบางใหญ่กะเช้าหน่อยค่ะ
รปภจักรแก่นจันทร์เนี่ยนะบอกว่าก็เห็นพระรูปที่
มารับบาทตรงปากทางเข้าตลาดบางใหญ่เนี่ย

แกก็จะกลับแต่ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจำวัดที่ไหนด้วย
แต่ก็เห็นนะวันนั้นที่ก่อเหตุกัน
คือมาเห็นตอนที่เลือดตกยางออกแล้ว
และรอปภก็เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงรอปภแล้วก็แม่ค้าหน่อยนะคะ ยืนอย่างนี้องค์ครับ อ๋อเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ ผม ตรงนี้องค์หนึ่ง อ๋อ มาสององค์เลย อ๋อ แล้วเคยเห็นไหมทะเลาะกันนะ ไม่เคยนะครับ พวกตีห้ากว่า ใช่ครับใช่ ไม่เคยนะครับ ผม
แต่แต่ยืนตรงไหนยืนตรงนี้เลยฮะ ใช่ค่ะ อ่าแล้วเคยเห็นเขาทะเลาะกันไหม
ไม่เคยนะ ขายของ อ๋อ ไม่ค่อยรู้ค่ะ เออ เช้าเช้าจะคนเยอะๆก็เลยไม่ค่อยรู้ เขาจะมาประจำไหมอะ

หรอกนะฮะก็มารู้อีกทีก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมาแบบนี้แล้วนะฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องตามไงตามตัวพระที่มีการทำร้ายหลวงตาเนี่ยนะคะ
มาจำวัดอยู่ที่วัดวัดหนึ่งแถวบางเขน
มาด้วยกันแท้สองรูปแต่ทะเลาะกันเองซะงั้น
ถึงบอกไงตอนแรกหลวงตาบอกบอกว่า
พระที่ทำร้ายหลวงตาก็คือพระจากวัดเดียวกันกับหลวงตานี่แหละ
ปกติก็จะมายืนรับบาทหน้าตลาดบางใหญ่ด้วยกัน
แล้วพระพิสุเนี่ยนะคะก็จะยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วคงเห็นว่าจุดที่พระรามัยยืนอาจจะมีคนใส่บาทมากกว่าหรือเปล่า

แต่พอสลับที่มันตกลงกันไม่ได้ไงคุณผู้ชม
ก็เลยเกิดการทำร้ายเอาก้อนหินมาทุบหัวแบบนี้
ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวพระพิสุทธิ์นะคะมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
แล้วถามว่าหลวงตาล่ะหลวงตาละมัยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้หลวงตายังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

หน้าแตกหัวแตกเย็บสิบกว่าเข็มแบบนี้
โอ้โหนะฮะสรุปว่าเป็นพระจริงทั้งสองรูปนะ
แต่ทะเลาะกันเองซะงั้นนะครับ